เขาบอกว่าถ้าเกิดโควิดสิบเก้าหายไปเขาอยากจะให้คุณชนะเนี่ยพาไปทานอาหารญี่ปุ่น

ฉันก็เลยจะแนะนำเมนูอาหารญี่ปุ่นแต่เป็นญี่ปุ่นแบบลูกครึ่ง
ญี่ปุ่นเด้อจ้าญี่ปุ่นอีสานไง

ดูเหมือนเอ๊ะจะเข้ากันหรือไม่เข้ากันแล้วเมนูญี่ปุ่นผสมอีสานนั้นจะออกมาเป็นยังไง

นี่ใครอยากจะหาเมนูแปลกนะคุณแนะนำให้แวะมาที่ร้านนี้

เนี่ย ไปถึงทำยังไงคุณชนะ

ชื่อร้านโวยวายคาเฟ่นะคะตั้งอยู่ที่ถนนศรีหราชเดโชชัย
ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดบ้านคุณชนะ

ถูกต้องที่นี่เขามีเมนูอาหารอร่อยหลากหลายเมนูเลยนะ
จริงแล้วช่วงนี้เป็นฤดูกาลด้วยเขาก็เลยมีเมนูพิเศษ
นั่นก็คือซูชิไอ้มดแดงเดี๋ยว
อันนี้ดีซูชิอะไรแล้วมารวมกับไข่มดแดงได้ยังไง
คือทางร้านเขาคิดค้นแล้วก็ดัดแปลงสูตร

ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นค่ะเป็นข้าวเหนียวไทยบ้านเรานี่แหละ
แล้วมาพันห่อด้วยสาหร่ายเห็นไหม
จากนั้นเขานำไข่มดแดงไปปรุงกับน้ำยำคล้ายลาบ

แล้วก็มาท็อปโปะบนหน้าข้าวเหนียวอีกทีนึง
ซึ่งเมนูนี้เขาบอกว่าหนึ่งปีหาทานได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ก็คือช่วงเมษายนจนถึงช่วงนี้ใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีไข่มดแดงอยู่เนอะ

ใครที่อยากกินอยากทานเดี๋ยวจะแนะนำให้แล้วกันนะ

คือปกติเราจะเคยทานพวกเป็นซูชิไข่ปลาแซลมอน

แต่อันนี้ซูชิไข่มดแดง
ลูกค้าที่เขามาชิมเนี่ยติดอกติดใจแล้วก็บอกว่าอร่อยแบบลงตัวมากเลย

เปรี้ยวหวานเผ็ดจัดจ้านในเวลาเดียวกันนะคะ
แล้วเขาก็จะมีชาเขียวที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้คู่กัน

เหมือนเราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมอะค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองรสชาติความแปลกใหม่นะ

ทางร้านเขาจะขายชุดละ

ก็คือหนึ่งร้อยบาทมีทั้งหมดสามคำแบบนี้

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้า

หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลย

ทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นมัน

คุณผู้ชมที่อยู่พิศนุโลกแล้วไปทานร้านนี้ไปถึงโวยวายโวยวายมันจะไม่ได้กินน่ะ

ดีบ้านคุณมีของดีเด็ดมากมาย

เอานะ เอานะอย่างน้อยตลอดข่าวเราก็นำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ